ที่ขอนแก่นนะครับทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
นี่ก็โหดเยี่ยมเหลือเกินค่ะนะตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
พาไปทำแผนเนี่ยเกือบไม่รอดนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
คืนที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตอยู่
เขาเป็นคนที่มีอาชีพรับจ้างเฝ้าบ้านนะเป็นคุณลุงและอายุหกสิบห้าปีนะครับ
ชื่อนายประเสริฐชัยพรมนี่ฮะลุงประเสริฐเนี่ยก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านโคกล่ามตำบลสาวถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บ้านสองชั้นนะฮะบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ
ลุงประเสริฐแกรับจ้างเฝ้าบ้านหลังนี้เสียชีวิตอยู่ที่ชั้นล่าง
นี่ฮะใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวสภาพศพคือถูกรัดคอ
มีเลือดไหลออกปากแล้วก็จมูกนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่า พื้นที่แถวนี้เนี่ยถ้าถามว่าจะสงสัยใคร
มันมีผู้ชายสองคนเป็นพี่น้องกันเป็นพวกติดยาเสพติด
แล้วชอบก่อเหตุลักษัพในหมู่บ้านเป็นประจำเนี่ย
คาดว่าจะเป็นสองคนนี้แน่สงสัยจะมาลักทรัพย์ที่บ้านหลังนี้
มาเจอคุณลุงประเสริฐแกเฝ้าบ้านอยู่เลยทำร้ายจนตายหรือเปล่า
สุดท้ายตำรวจตามไปเจอที่บ้าน นะฮะ สองพี่น้องเนี่ย
บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ตอนไปถึงเนี่ยเจออยู่ที่บ้านแล้วท่าทางมีพิรุษด้วย
นี่สองคนนี้นะฮะตำรวจก็เลยตรวจค้นที่บ้าน
ในห้องนอนมีเชือกไนลอนสีแดงยาวสักหนึ่งเมตร
ที่สำคัญคือมันเปื้อนเลือด แล้วก็มีไขควงสีเขียวอีกอันหนึ่ง
กันไกลตัดต้นไม้อีกหนึ่งอันพระเครื่องอีกหนึ่งกล่อง
สองคนนี้สุดท้ายรับสารภาพบอกว่าใช่
ผมเข้าไปรักทรัพย์ในบ้านหลังนี้แล้วเจอคนเฝ้าบ้านก็เลยฆ่าเขาตาย
โอ้โหนี่ฮะ คือเรื่องแค่นี้เนี่ยต้องฆ่ากันตายเลยเหรอ

คือสู้นี่เขาสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะเข้ามาลักทรัพย์นี่ก็ผิดแล้ว
ไปเจอเขาเห็นเนี่ยเอาฆ่าเขาตายเลย
สองคนนี้นะครับ คนหนึ่งชื่อนายอนันต์นามสกุลหลงหาอายุสามสิบปีชื่อเล่นชื่อนัน
อีกคนนึงน้องชายอายุสิบแปดชื่อนายตังเม ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนนะครับ
สพบ้านเป็ดนะครับ ผู้ต้องหาสองคนนี้ เคยถูกจับคดียาเสพติด
และคดีรักทรัพย์มาแล้วหลายครั้ง พอถูกปล่อยออกมาก็เหมือนเดิมฮะ
ระเวนลักทรัพย์หาเงินไปซื้อยาเสพติด
นี่เป็นภาพตอนที่พาไปทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ แทบไม่รอดฮะ
ญาติพี่น้องของคนเสียชีวิตเนี่ยเขามาดูกัน บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่

คือมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจเขาเกี่ยวกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นเป็นใครก็โกรธแค้น
คือผู้ชายสองคนเนี่ย ยังวัยชะกันนะฮะอายุสิบแปดกับสามสิบอะ
คือจะเข้ามาลักทรัพย์พอเห็นคนเฝ้าบ้านที่เขาเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขา
เขารับจ้างเฝ้าดูแลบ้าน นี่ไปรัดคอเขาจนตายเลย ค่ะ
ตำรวจต้องรีบพาตัวขึ้นรถกลับโรงพักก่อนนะฮะ
สพบ้านเป็ดครับทุกผู้ชมครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจตำรวจด้วย
ตำรวจก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าข้างหรือว่าปกป้องอะไรผู้ต้องหานะครับ
แต่ก็ปล่อยให้เกิดการรุมทำร้ายผู้ต้องหาเกิดขึ้นไม่ได้
ไม่อย่างนั้นคนไปทำร้ายก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายเขาอีกมันก็เป็นคดีซ้อนคดีอีก
พี่น้องสองคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนายอนันต์กับนายตังเม
รับสารภาพแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับบอกว่าต้องการเอาทรัพย์สินเนี่ยไปขาย
เพื่อจะเอาเงินไปซื้อยาบ้าเมื่อคืนนี้ก็เลยลอบเข้ามาในบ้านหลังนี้
เข้ามาตอนตีสองนะก็ลื้อค้นในบ้านได้พระเครื่องมาสี่องค์
ทีนี้ก็กลัวคนมาเจอก็เลยรีบจะออกจากบ้านกันปรากฏว่าช่วงที่ลงมาจากชั้นบนเนี่ย
เจอผู้ตายพอดีก็คือลุงประเสริฐเพราะว่าแกเฝ้าบ้านหลังนี้อยู่
ผู้ต้องหาบอกว่ามีการต่อสู้ชกต่อยกันเกิดขึ้น แล้วก็เลยช่วยกันล็อกตัวลุงประเสริฐเอาไว้
นายอนันต์ที่เป็นพี่ชายเนี่ย บอกว่าเป็นคนใช้เชือกไนลอนสีแดงที่เอาติดมาด้วยเนี่ย
ยาวประมาณหนึ่งเมตรรัดคอลุงประเสริฐจนแกขาดใจตายคามือ
แล้วตังเมน้องชายก็มาจับมือนะช่วยจับมือลัดเอาไว้ตอนนั้นนะ
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ล็อกคอพอเห็นว่าลุงประเสริฐแกตายแล้ว
ก็พากันหนีออกมาจากบ้านแล้วกลับไปที่บ้านตัวเองนะซึ่งอยู่ห่างห้าร้อยเมตร
ชาวบ้านเขาพบเบาะแสเขาก็บอกเนี่ยสองคนนี้
นี่แหละสงสัยตำรวจไปค้นที่บ้านก็เจอของกลางเป็นพวกเชือกที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ

นี่เป็นภาพเมื่อคืนตอนที่ไปคุมตัวได้
บอกว่าเชือกมีไว้แค่ป้องกัน

ทั้งชาวบ้านทั้งญาติพี่น้องของผู้ตายเขารู้ข่าวเนี่ย

นั่นเฮ็ดผู้ใด ค่ะ ทำได้จุดเดียวอะ นะต้องยกเลิกการทำแผนจุดสอง

ชื่อคุณวันนาบอกว่า
ตามศักดิ์ก็คือพี่เขยของเธอ แกเป็นคนนิสัยใจคอดีเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน
พี่วันนาเนี่ยบอกว่าเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็เลยจ้างลุงประเสริฐเนี่ยให้มาเฝ้าบ้านให้
ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเคยมาลักทรัพย์ในบ้านหลังนี้มาแล้วนะฮะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเลยต้องจ้างคนมาเฝ้าเมื่อคืนนี้ญาติญาติเนี่ยเห็นว่าผิดสังเกต
เพราะว่าปกติลุงประเสริฐแกรับจ้างเฝ้าบ้านหลังนั้นแต่แกก็จะกลับมาหุงข้าวที่บ้าน
แต่เมื่อคืนไม่กลับนะไม่กลับมานะ ก็ สักตีสี่ก็เลยไปดูที่บ้านหลังนี้กันว่า
ยังไงกันทำไมลุงประเสริฐไม่กลับมาหุงข้าวที่บ้าน
พบว่าปิดไฟมืดนะ แล้วก็เลยเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่องดูในบ้าน
พอส่องไปนี่ตกใจฮะ ไปเจอลุงประเสริฐเนี่ยนอนอยู่กับพื้นจมกองเลือดอยู่
ทีนี้พอไล่ ไปเนี่ย จนรู้ว่าผู้ก่อเหตุก็คือนาย อนันต์ กับน้อง ชาย เป็นมิตรกับทุกคนที่ว่าก็มีคนเดียว ที่บอกว่า ลูก
ที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดลักเล็กขโมยน้อยทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้านอยู่บ่อยเนี่ย
ญาติพี่น้องเขาบอกเขาโกรธแค้นมากว่าโอ้โหเนี่ยเห็นไหม
มันก่อเหตุแล้วก่อเหตุอีกสุดท้ายเนี่ยมันก็หนักข้อถึงขั้นฆ่าคนตาย
พวกนี้พ่นก็นั่งรอไม่เห็นแกมาพอถึงตีสี่ก็ไปตามพี่ชายกับ ที่จะไปทำงานด้วยกัน
รอบแรกก็ไม่แกก็ไม่ตื่นตอนนี้ก็เลยไปทั้งสามคนเลย
ก็เลยไปดูหน้าต่างมันมีรูอยู่ เขาก็เลยไปโผล่โทรศัพท์ส่องเข้าไปเห็นแกนอนคว่ำแล้วมีมีรอยเลือดด้วย
เขาก็เลยกลับมาขอกุญแจบ้านไปเปิดดู ถึงรู้ว่าแกตายแล้ว
แล้วจะนอนแล้วจะจะมีเชือกรัดคอที่ข้างหลังด้วย
เขาก็แบบไม่ทำอะไรเป็นแบบเขาติดยาน่ะ ติดยาแล้วก็ชอบพานบางครั้งเนี่ย
หม้อไฟอะไรเขาก็ไปทุบทีนึงเจ็ดหม้อแปดหม้ออย่างนี้
ทุบแล้วญาติเขาก็ต้องได้ไปเสียตังค์ให้ เขาจะเป็นคนอย่างนี้แหละเหมือนกับว่า
ป้าก็ไม่ใช่บ้าแต่รู้หมดอย่างนี้
ก็อยากให้ เอาถึงที่สุดให้ฉีดยาให้ตายไปเลยออกมาก็จะเป็นภัยต่อบ้านอีก
เขาก็ยังบอกว่าถ้าเขาได้ออกมาเขาก็จะฆ่าอีกเขาบอก
ก่อนกูจะตายกูจะฆ่าอีกสักสองศพเขาบอกอย่างนี้ก่อนที่เขาจะ
นี่ฮะความอัดอั้นของชาวบ้านในพื้นที่
คือผู้ต้องหาก่อเหตุแล้วก่อเหตุอีก
มันบอกถ้าออกมาเดี๋ยวมันจะฆ่าอีกสองคน

หม้อฟงหม้อไฟลักขโมยของราชการ
ญาติพี่น้องของทางฝั่งสองคนนี้ก็ตามไปจ่าย
ตังค่าเสียหายอืมคือถ้าถ้าเจอแบบนี้เนี่ย
ครอบครัวต้องปล่อยให้ติดคุกนะฮะ คือพอไปช่วยเนี่ยแล้วเขาไม่ได้กลับตัว ใช่ค่ะ
ออกมามันก็เป็นอย่างนี้ ต้องต้องยอมปล่อยให้เข้าไปในคุก ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าไงคะ
คืออย่าง น้อยเนี่ย จะออกมาแล้วกลับตัวได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ย มาเฮ็ดนั่นจังได
ในระบบของเรือนจำเนี่ยผมเชื่อว่าเข้าไปข้างใน เนี่ยอ ย่างน้อยเขาก็ยังมีการอบรมบ่ม นิสัยนั่น เฮ็ดผู้ใด เดี๋ยวเด
ใช่แล้วก็จะได้เป็นบทเรียนหลาบจำไม่กระทำความผิดซ้ำอีกนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาตอนนี้นะครับร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการลักทรัพย์ด้วยเรื่องของยาเสพติดด้วยนะฮะ
เพราะว่าตรวจปัสสาวะแล้วเนี่ยพบว่ามีการเสพยาบ้านะมียาบ้าด้วยอะไรพวกนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ
นี่ค่ะก็มีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้องอีกเรื่องยาบ้า
ก็ไปรักทรัพย์เพื่อจะมาซื้อยาเสพติดนี่แหละ ใช่ไง
ใช่ไหม พอเจอคนเขาเฝ้าบ้านอยู่ ก็ฆ่าเขาตายนี่งานศพลุงประเสริฐนะฮะ
ตอนนี้รับศพมาแล้วโอ้โหเรื่องแบบนี้นี่มัน
เป็นญาติพี่น้องเขาเขาก็ช้ำใจนะจริงค่ะ
ต้องมาเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์แบบนี้ฮะ ครับ นะคะ